มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์วัยรุ่นสองกลุ่มนะฮะในย่านสำโรงใต้สมุทรปราการคือกลุ่มเด็กมหาวงกับกลุ่มเด็กซอยโรงเหล็กที่มีเรื่องกันนะฮะ
มีการแทงกันจนมีคนเสียชีวิตแล้วก็ไปมีเรื่องต่อที่โรงพยาบาลมีการไปต่อยคุณหมอไปต่อยบุรุษพยาบาล
แล้วก็เฮโลกันไปตามทำร้ายคู่อริที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสามจุดด้วยกันนะครับ
ล่าสุดก็มีการนำตัวผู้ก่อเหตุโดยเฉพาะผู้ชายเสื้อส้มที่ไปต่อยคุณหมอเขาชื่อพานุวัฒน์แย้มสุขหรือว่าในกั๊ก
หมอก็บอกหมอเองค่ะ แล้วก็ไปต่อยหมออีกคนนึงน้องชายชื่อมินไปช่วย ค่ะ
ไปต่อยบุรุษพยาบาลถามว่าได้ต่อยไหมเขาบอกว่า
แต่คุณหมอซึ่งเป็นแพทย์หญิงล้มนะคะ
ล้มเลย บอกต่อยถากนะฮะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
กั๊กเนี่ยนะฮะก็เดินนำหน้ากลุ่มวัยรุ่นเข้าไปห้องฉุกเฉิน
อย่างที่ผมบอกตะโกนถามใครใครว่าน้องผมตายอะไรอย่างนี้
ส่วนคนที่เดินตามหลังมาคือคนเนี่ยกลางภาพเนี่ยขวามือเนี่ย
ศีรษะที่ตัดผมสกินเฮดเนี่ยชื่อว่าในมินนะฮะ
หรือว่านายนิพนธ์วันชมนะฮะ
ก็เป็นคนเดินตามไปแล้วก็ไปชกคนที่ไปช่วยคุณหมอก็คือเป็นบุรุษพยาบาล
ทั้งคุณหมอและพยาบาลเนี่ยเขากำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเพื่อนเขาอยู่
คือในคิวรัชพงศ์วาสนานะฮะ
แล้วไปชกคุณหมอจนล้มแล้วก็มีบุรุษพยาบาลไปช่วย

ต่อมาเนี่ยในกั๊กก็มอบตัวสารภาพ

หลังมารู้ว่าในคิวเนี่ยเสียชีวิต
และอ้างว่าต่อยยังไม่ได้แรงเลยนะแค่ถาก
ฟังเสียงของในกั๊กกับนายมินนะฮะ ผมก็ต่อยโดนถักถากอะพี่จำได้ ไม่มีรูปหรอรูปบัตรเก่าได้ไหม เขาต่อยโดนเราไหม โดนพี่โดนแต่มันไม่แรงมากหรอกพี่มันก็แบบว่า
เฉียวจังหวะคนมันบังบังกันอย่างเงี้ยครับ นั่นแหละแล้วผมก็เดินออกมาครับพี่แม่แม่
อันนี้แหละสองคนสำคัญเลย
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องของความคืบหน้าคดีความกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่ตำรวจโรงพักสำโรงใต้
ก่อนหน้านี้มีการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้
ที่ทะเลาวิวาสกันเนี่ยสิบเอ็ดคน
แล้วล่าสุดค่ะ
วัยรุ่นเข้ามอบตัวเพิ่มเติมอีกสี่คน
ตอนนี้รวมเป็นจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
คนตามรายงานข่าวยังมีอีกสามคน
ที่ยังคงไม่มามอบตัวค่ะ
ทีนี้มาดูหน่อยว่าตำรวจเขามีการดำเนินคดีในข้อหากี่สำนวนอะไรยังไงบ้างนะ
ตำรวจบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแยกออกเป็นสามเหตุการณ์สามคดีด้วยกัน
เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่ซอยโรงเหล็กก่อน
กรณีที่กลุ่มมหาวงยกพวกมาทั้งหมดเนี่ย แปดเก้าคน
มาหาเรื่องฝั่งกลุ่มโรงเหล็กซึ่งมีด้วยกันห้าคน
แล้วปรากฏว่าหนึ่งในแก๊งสมาชิกของมหาวงที่ชื่อว่านายคิวหรือชื่อจริงก็คือนายรัชพงษ์เนี่ย
พลาดท่าโดนฝั่งกลุ่มโรงเหล็กเขาเสียบนะจนกระทั่งเสียชีวิต
คนที่ใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงนายรัชพงศ์จนนายรัชพงศ์หรือว่านายคิวได้รับบาดเจ็บแล้วเสียชีวิตเนี่ย
ชื่อว่านายแจ็ค ใช่เหตุการณ์แรกตำรวจเขาก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหานายแจ็คคนนี้คือ นี่คนกลางในภาพ
ฐานทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่สองเอาละจบที่ซอยโรงเหล็กแล้ว ครับ
หลังจากนั้นกลุ่มมหาวงค่ะยกพวกกันไปที่โรงพยาบาลวิพารามจำได้ใช่ไหมคะ
เหตุการณ์ตรงนี้ที่นายกั๊กแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงหลายคนแล้วค่ะเข้าไปไปต่อยหน้าคุณหมอ
ไปทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลนะคะ เนี่ยรวมถึงอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ
ที่กลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยเขาทะเลาะวิวาดกันครับกลุ่มเนี้ยทั้งหมดสองกลุ่มเนี่ยมีจำนวนสิบแปดคนนะคะ
ที่ก่อเหตุทะเลาวิวาสกันทีนี้ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยก็ ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหารวมเลยนะคะ
ก็คือก่อเหตุทะเลาวิวาสกันทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตร่วมกันบุกรุกโรงพยาบาลในยามวิการ
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ค่ะ นี่คือข้อกล่าวหาทั้งหมดที่ สิบแปด คนโดนไปโอ้โห
หนักนะ และ หนักเหมือนกันนะคะ จากที่คุณโรสลินไล่เรียงเหตุการณ์ไปเหตุการณ์จุดเริ่มต้นเลยมันอยู่ในซอยโรงเหล็กไง
นี่คนนี้ใช่เขาก็ยอมรับยอมรับเลยก่อนเกิดเหตุ
ผมนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ทั้งหมดก็คือ
เข้าไปในซอยโรงเหล็กเพราะจะเอายาบ้าสิบเมตร
แลกกับสว่านไฟฟ้ากับคนที่รู้จัก
ครับอันนี้เป็นภาพกราฟิกเหตุการณ์จำลองนะ ครับ ค่ะ
ระหว่างนั้นค่ะวัยรุ่นกลุ่มโรงเหล็ก
เห็นในแฮ็กเข้าไปในซอยและรู้แน่ชัดว่า
ไปส่งยาแน่นอนลักษณะแบบนี้ก็เลยพูดจาข่มขู่ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับนะ ก็เลยทำให้เกิดมีปากเสียงกัน
เกิดการชกต่อยกันค่ะก่อนที่นายแฮกจะโทรศัพท์
ตามเพื่อนกลุ่มมหาวงมาช่วยเหลืออีกประมาณสิบกว่าคน
แล้วก็เกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันบานปลายจนมีเพื่อนถูกแทงเสียชีวิต
จากเหตุการณ์นี้นะคะก็นำมาสู่การแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
ก็คือเรื่องของการครอบครองยาเสพติดทีนี้ค่ะมีการดำเนินคดี
ก็ต้องนำตัวในแฮกไปชี้จุดที่ซ่อนยาบ้าสิบเมตรด้วยนะคะ
เมื่อวานี้ตำรวจนำตัวในแฮกไปชี้จุดค่ะ
สรุปเป็นแบบนี้ หนึ่ง จุดเริ่มต้นอยู่ในซอยโรงเหล็ก
โรงพยาบาลวิพารามก็คือมีการไปชกหมอกลุ่มมหาวง
การตามไปเอาเรื่องคู่อริที่รักษาตัวอยู่ในห้องไอซียู
และจากเหตุการณ์ที่สามซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของเหตุการณ์ทั้งหมด
มันมีการคว่างปลาสิ่งของกันในห้องไอซียู
โดยเฉพาะเดี๋ยวจะหยิบเก้าอี้ขึ้นมาค่ะ
และคว่างเข้าไปในกลุ่มนั้นที่มีเตียงอยู่เนี่ยค่ะ
เนี่ยมันเกิดความเสียหาย

อุปกรณ์ทางการแพทย์มีตั้งแต่ราคาหลักพันไปจนถึงราคาหลักแสน

ถ้าจะทำอย่างนี้มาดูกันหน่อยไหม
เขาเป็นผู้มีความรู้นะเขาไปช่วยแจกแจงเลยว่า
แต่ละอย่างในห้องเนี่ยมันมีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ
เขาบอกโชว์รายการทั้งหมดเลยประมาณยี่สิบรายการ
ก็มีถูกสุดแหละหลักพันก็คืออุปกรณ์การปรับอัตราการไหลของออกซิเจนนะคะ
ราคาเครื่องละ สองพันหกร้อย บาท
แต่แพงมันก็มีไงคะเอาไปดูเลย
เครื่องช่วยหายใจชนิดควบคุมด้วยปริมาตร แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ
ชดใช้ไหวไหมล่ะ เออไหวไหมนะคะ
เครื่องติดตามสัญญาณชีพผู้ป่วยแบบข้างเตียง
ก็คือผู้ป่วยที่อาการค่อนข้างสาหัสต้องติดตามอาการตลอดนะคะ
โดยเฉพาะอัตราการเต้นของหัวใจที่มันจะดังตี๊ดเนี่ย

เครื่องกระตุกหัวใจราคาเครื่องละ สามแสนห้าหมื่น บาท
ส่วนเครื่องที่เหมือนจะธรรมดาธรรมดานะคะ
แต่มันแพงจริงเลยก็คือเครื่องวัดความดันอัตโนมัติ
เอาแขนสอดเข้าไปเนอะ ใช่

จากเหตุการณ์นี้โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าสมิงพราย
บอกว่ามันมีบางเครื่องเหมือนกันที่ได้รับความเสียหาย

ครับ ชดใช้กันไป เอาให้หนักไปนะฮะ ไหวไหม
ทีนี้ด้านครอบครัวของในคิวผู้เสียชีวิตนะฮะ
คือนายรัชพงศ์เมื่อวาน
คุณพ่อคุณแม่ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายครับ
ในบริเวณนี้ที่จุดเกิดเหตุซึ่งเป็นซอยโรงเหล็ก
ทันทีที่ไปถึงนางสุเทียมเหมาะตัว
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเสื้อขาวคนนี้คนนี้
แล้วก็เป็นแม่ของหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นในซอยโรงเหล็ก
ออกมาคุยกันกับพ่อแม่ของในคิว

เหตุการณ์นี้เราต้องสงสารพ่อแม่นะ

แล้วก็เป็นฝ่ายสูญเสียทั้งสองคนก็จับมือกัน
แม่ของคิวยืนยันว่าจริงแล้วคิวเป็นคนดีนะ

แต่จู่เพื่อนมาเรียกให้ออกไปช่วยกันหน่อย
กระทั่งเพื่อนโทรมาบอกแม่แม่
คิวโดนแทงแม่ก็ตามออกไปที่โรงพยาบาล
แล้วก็สิ่งที่เจอคือลูกเสียชีวิต
นะก็เลยต้องมาทำพิธีชนดูวิญญาณ
นะฮะแล้วก็ อุทิศส่วนกุศลให้กับคิวด้วย
หลังจากที่มีการคุยกันกับพ่อแม่ของ
ของฝ่ายวัยรุ่นที่ซอยโรงเหล็ก
ต่างฝ่ายก็มีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะฮะ
อ้าวก็ย้ำเตือนคุณผู้ชม

เพราะท่านจะเป็นบุคคลที่เสียใจที่สุด
กับการกระทำของพวกเรานั่นแหละ
นึกถึงหน้าพ่อแม่ของเธอไว้นะนะ